คืออันนี้ก็เมาเมื่อกี้เมายังรอดแต่อันนี้เมาถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ
เพราะว่าเมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านครับมาพบอีกทีเนี่ยเขากลายเป็นศพไปแล้วนะครับ
ชายอายุ สามสิบห้า ปี ไปนอนเสียชีวิตอยู่ที่ศาลาริมทางที่จังหวัดแพร่ คาดว่าน่าจะมาจากอากาศหนาวละฮะ
ตำรวจภูธรสรอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับเข้าตรวจสอบเหตุพบศพผู้ชายอยู่ในศาลาริมทางบริเวณสามแยกเข้าอบตป่าศักเมื่อวานนี้ครับ
เบื้องต้นเพราะว่าผู้เสียชีวิตสวมเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำนอนห่มผ้าลายดอกเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับนอนอยู่แบบนี้
ก็ถ้าดูเผินๆก็เหมือนคนมานอนที่ศาลาไม่มีอะไรนะครับ นะฮะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ย สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ยังพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำเหลืองจอดอยู่ข้างศาลาด้วย ต่อมาเนี่ยนางออลลี่ติ๊บแก้วนะครับ
อายุสี่สิบห้าปีกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านำหลักฐานมาแสดงให้ตำรวจตรวจสอบจนทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นน้องชายของนางออนลี่นี่แหละ
ชื่อว่านายธีรวัตรเท้าสังหารอายุสามสิบห้าปีนางออลลี่เล่าบอกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยหมู่บ้าน
งานเลี้ยงเส้นไหว้เจ้าหลวงหมื่นด้งตั้งแต่เช้า
ซึ่งน้องชายก็ดื่มเหล้ากับญาติญาติพี่น้องเนี่ยนะ
จากนั้นดื่มยาวยันสี่ทุ่มนะฮะ

น้องชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปเลย
โดยไม่รู้ว่าไปไหน
รู้ข่าวอีกทีเนี่ยทราบว่าน้องชายมาเสียชีวิตซะแล้วครับ
ด้านนางการสิริบุญปันอายุสี่สิบปี
ชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุเล่าบอกว่า

ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มาจอดที่สาราครับ
ก็เลยออกมาดูแล้วมาพูดคุยด้วย
แล้วก็เอาผ้าห่มมาให้นะนะครับ

จากนั้นเวลาตีสี่ได้ยินเสียงคลางแล้วก็เงียบไป

ก็นึกว่านอนแล้วอาจจะละเมอหรืออะไรแบบนี้

กระทั่งเช้าเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
มีชาวบ้านมาพบศพนายธีรวัตร
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบตรงนี้
เบื้องต้นญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงมอบร่างให้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลครับ